คุณผู้ชมคะเรายังคงติดตามความคืบหน้า
โศกนาฏกรรมกรณีรถทัวร์กระถิ่นไปชนกับรถไฟเข้าอย่างจัง
แล้วก็มีทำให้ผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
เมื่อวานนี้หลายครอบครัวค่ะจนถึงวันนี้
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ยังคงนิมนต์พระสงฆ์มาสวดเชิญดวงวิญญาณแบบนี้
นะคะน่าสนใจค่ะเพราะมันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
นี่นะคะเป็นครอบครัวของนายปัญจพลตรุสมุนหรือดีเจอูอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ

ครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์มาจากจังหวัดชนบุรี
มาทำพิธี เชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
ระหว่างที่ทำพิธีได้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่
สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณของดีเจอุได้
แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ของดีเจอูบอกว่า
ตอนนี้ลูกชายมานั่งอยู่ข้างมานั่งอยู่ข้างแม่นะ
ได้แต่ร้องไห้แล้วขอโทษเรื่องที่สัญญาว่าจะบวชให้แม่
แต่ไม่สามารถบวชทดแทนบุญคุณได้แล้ว
ทำให้แม่ของดีเจอูถึงกับปล่อยโฮเลยนะคะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ลูกชายสัญญาบอกว่า
หลังจากที่สอบเข้าบรรจุงานรัฐวิสาหกิจได้แล้ว
เดี๋ยวจะบวชให้แม่พฤษภาคมปีหน้า
เพื่อทดแทนบุญคุณแต่ไม่ทันได้บวช

ทำไมคุณรู้ เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
จะบวชเดือนพฤศจิกาเนี่ย
คือลางานได้สะดวกหน่อย

ไม่ได้คุยกับเขาเลยนี่เขาบอกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็กลับตามคุณไปเดี๋ยวเขาก็สื่อได้ที่บ้านนะคะ
ทางครอบครัวของดีเจอูที่มาจัดพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห คือยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็หนักใจมากที่จะต้องบอกคุณยายอายุร้อยสี่ปีคุณยายของดีเจอูคือคุณยายเนี่ยรักอูมากแล้วก็มีหลานชายคนนี้คนเดียวนะครับทีนี้ถ้าจะไปบอกคุณยายซึ่งคุณยายแก่มากแล้วเนี่ยก็กลัวคุณยายจะทำใจไม่ได้เหมือนกันส่วนดีเจอูที่เราเรียกดีเจเพราะว่าจริงๆน้องอูเนี่ยเขา
รับงานในการเปิดเพลงบนรถบัสต่าง ๆใช่นะฮะแล้วก็ที่บอกว่าบนรถบัสมีเสียงเพลงอะไรนะก็คือดีเจอูเขาเปิดเพลงนะครับแล้วเขานั่งข้างคนขับเลยก็เลยเสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วก็ที่ดีเจอูต้องรับงานนี้เพราะว่าจะเอาไปซื้อชุด ไปใส่หาคุณครั้งนี้ก็มารับงานเหมือนกันยายอายุร้อยสี่ปีในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันซื้อ

ประจำรถของนายบุญส่งบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วนะรู้สึกไม่สบายใจเลยที่มีบางกระแสข่าวโจมตีว่าก็เป็นเพราะเสียงเพลงบนรถนั่นแหละเสียงดังอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เรื่องนี้นะคะนายตุ้ยชี้แจงบอกว่าทุกครั้งที่ดีเจประจำรถทำงานเนี่ยก็จะมีการสร้างความสุขด้วยเสียงเพลงประกอบกับลีลาการพูด

ขับแต่คนขับอาจจะไม่ดีนี่หรือเปล่าก็เลยกลายเป็นสองประเด็นที่ถูกพูดถึงกันด้วยว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนขับเนี่ยไม่หยุดรถนะฮะ ใช่แล้วก็เรื่องของ ป่ารกทึบข้างทางทัศนียภาพอะไรเงี้ยค่ะเมื่อวานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปตัดแล้วนะคะตอนนี้สามารถที่จะมองเห็นได้แล้วนะ เมื่อวานนี้ค่ะเราให้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์ตรงสถานที่เกิด ครับ

ว่าการจะขับขึ้นเนินเนี่ยด้วยความเร็วที่เท่ากับรถบัสมรณะที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะขึ้นเนินได้อย่างไรมันจะขับไปเร็วไปช้าและไปขวางทางขนาดไหนนะฮะอันนี้เป็นภาพจำลองทั้งหมดค่ะ
ใช่ ค่ะ คือการจำลองเหตุการณ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่การขับรถไปตามถนนบ้านบางหมู บ้านเกาะดอนหมู่ที่เจ็ดตำบลบางเตยค่ะ แล้วขับรถข้ามทางรถไฟ มีติดตั้งป้ายบอกแล้วก็สัญญาณไฟเตือนแต่ไม่ทำงานนะคะ เพราะเสียมาหนึ่งปีแล้วอะ รวมทั้งไม่มีไม้กั้นด้วย ก่อนจะถึงนะครับ ครับ ตัวรางรถไฟ รถบัสจะต้องขับขึ้นเนิน ที่มีความลาดชันสักประมาณ สามสิบ องศา หากมองซ้ายมองขวาจะพบว่า
ไม่ได้หยุดรถและขับข้ามทางรถไฟที่มีทั้งหมดสามรางเป็นรางโดยสารสองรางรางขนส่งสินค้าอีกหนึ่งรางระยะห่างระหว่างรางโดยสารรางที่หนึ่งและรางที่สองเนี่ยห่างกันสี่เมตร ที่รางรางโดยสารของรถไฟเนี่ยมันห่างกันแค่สี่เมตรเพราะว่า ตู้หรือว่าโบกี้ของรถเนี่ยมันก็มีขนาดปกติถูกต้องไหมฮะแต่อีกรางหนึ่งคือรางที่สามเป็นรางที่
ของรถไฟขนส่งสินค้าขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ ดังนั้นระยะห่างของรางมันก็เพิ่มมากขึ้นนี่ฮะเพิ่มขึ้นสองเท่าตัวก็คือเป็นแปดเมตรครับ คือถ้าเกิดว่าจาก หนึ่งไปสองเนี่ยห่างกันสี่เมตรจากสองไปสามเนี่ยห่างกันแปดเมตรเนี่ยนะ คะ ง่ายๆ ก็คือรางหนึ่งรางสองเนี่ยเป็นขบวนรถปกติส่วนรางสามเนี่ยเป็นขบวนรถขนส่งเออ รถบัสขับข้าม

วไม่สามารถหยุดได้ทันนะคะเพราะการใช้เบรกรถไฟในกรณีใช้เบรกปกติจะต้องมีระยะเบรกไม่ต่ำกว่าหกร้อยเมตรแต่ตอนนั้นมันเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วอะค่ะส่วนถ้าเป็นระบบเบรกฉุกเฉินรถไฟจะจอดนิ่งสนิทต้องมีระยะเบรกประมาณห้าร้อยเมตรดังนั้นรถไฟก็เลยพุ่งชนรถบัสเข้ากลางลำอย่างจังนะคะ จนหัวรถบัสเนี่ยหันไปทางเดียวกับรถไฟก่อนที่จะพลิกครับ

ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟ

แล้วก็คนขับรถบัสจำลองของเรา
ก็ให้เหตุผลบอกว่ายิ่งถ้าปิดกระจกนะ
เสียงข้างนอกเนี่ยไม่มีทางที่เราจะได้ยินนะครับ
และถ้ายิ่งเปิดเพลงดัง

มีเสียงคนที่โอ้โหกำลังสนุกสนานตะโกน

ภายนอกเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมให้เข้าใจกันก่อน
ว่าเรามีการจำลองแบบไหนบ้าง
หนึ่งคือจำลองด้วยรถบัสจริงนะครับ
คันแบบนี้คือเราว่าจ้างคนขับรถบัส
ว่าจ้างรถบัตรที่มีขนาดเท่ากับรถบัตรมรณะ
เพื่อที่จะมาเอาเปิดเพลงดูซินะครับปิดกระจกดูซิ
ลองขับด้วยความเร็วที่เท่ากับรถบัสมรณะ
และขับขึ้นทางรถไฟดูซิ
ว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่คือการจำลองแบบที่หนึ่ง
ส่วนการจำลองแบบที่สองที่คุณผู้ชมเห็นไป

ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพตอนเกิดอุบัติเหตุ
ได้เห็นถึงระยะเบรกที่ไม่ทันของรถไฟ
เพื่อสร้างความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ

จำลองจริงกับแบบกราฟิกแบบนี้นะคะ
จะได้เข้าใจกันมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นนะคะ

นายอเนกซึ่งเป็นคนขับรถบัสจำลองของเรานะฮะ

บอกว่าตัวเขาเองก็มีประสบการณ์ขับรถบัตร
มากว่า ยี่สิบหก ปีในเส้นทางนี้ด้วยแหละนะครับ
ก็คือเส้นทางอย่างสมุทรปราการมาฉะเชิงเซา
ซึ่งหากมีความชำนาญแล้วก็ขับรถเป็นอาชีพ
ต้องรู้เรื่องของเครื่องหมายจราจร
ป้ายบอกทางป้ายบอกการระวังรถไฟ
แบบไหนมีที่กั้นจุดไหนไม่มีที่กั้น
ต้องรู้ว่าเป็นเส้นทางอันตราย
ทีนี้มาถึงตรงนี้ต้องชะลอ
หันซ้ายแลขวาดูให้แน่ใจก่อน

แต่จากที่ดูกล้องวงจรปิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ผมคิดนะนายอเนกเขาเปิดเผยแบบนี้
ผมคิดว่าคนขับรถบัสมรณะ
คงไม่ทันได้ดูว่ามีรถไฟวิ่งมา
แล้วก็ประกอบกับไอ้ย่าที่มันขึ้นรก

ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ
และทีนี้นายอเนกเขาก็เล่าประสบการณ์ให้เราฟังอีก
บอกว่าถ้าขับผ่านทางรถไฟแบบนี้นะ
ขับขึ้นรางที่หนึ่งและรางที่สองแล้ว

ว่าจะเร่งรถให้พ้น
ให้พ้นจากรางรถไฟที่หนึ่งรางรถไฟที่สอง
แล้วก็ให้พ้นรางรถไฟที่สามด้วย
นั่นคือสัญชาติยานของคนขับ
แต่ถ้ากะระยะไม่ถูก
ถ้ากะระยะไม่ถูกก็จะทำให้หลบไม่พ้น
วิ่งไปไม่พ้นหนีไม่พ้น
ค่ะ เนี่ยฮะถ้าคนไม่คุ้นชินเส้นทางกับระยะไม่ถูก

นี่ฮะอันนี้ก็คือคนขับรถบัสจำลองเขา

ของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้กันหน่อยนะคะ
ตำรวจเนี่ยสรุปไว้หกข้อหลักค่ะ
สาเหตุแรกคนขับรถบัตรโดยสารไม่คุ้นชินเส้นทาง
โดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟ
สาเหตุที่สองในรถบัตรโดยสาร

ซึ่งอาจจะทำให้คนขับรถเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงหวูดเตือนจากรถไฟ
สาเหตุที่สามนะคะจุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟ
แต่มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน
แต่ใช้การไม่ได้มาปีกว่าแล้วค่ะ
สาเหตุที่สี่ จุดเกิดเหตุลักษณะเป็นทางลาดชัน
ผู้ขับขี่ต้องเร่งความเร็วเพื่อให้ผ่านจุดดังกล่าว

ก็คือมีอาการหนืดของรถไปได้ช้า
ก็เลยข้ามทางรถไฟช้าหน่อย

สาเหตุที่ห้าค่ะภายในรถบัตรมีการบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าปกติ
ก็เลยขึ้นเนินได้ช้าอันนี้จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ

บรรทุกเกินที่นั่งนะฮะ
แล้วก็สาเหตุที่หกคือรถไฟวิ่งด้วยความเร็ว
ทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชันชิดค่ะ